เปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตมันจะดีขึ้น

หลังจากนี้เราจะเรียกนักร้องสาวหน้าหวานคนนี้ว่าน้องนัทมาริสาหรือว่านัทไมทองคำไม่ได้แล้วนะ

เขาจะเปลี่ยนเป็นนัทนวพัฒน์

ดิฉันพูดผิดนะนักร้องเสียงหวาน

คือน้องนัทเนี่ยเขาเปิดใจกับน้องรถเบนท์ผู้สื่อข่าวของเราค่ะว่า
พี่คะหนูเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วจากมะลิสาเป็นนัทนวพัฒน์
ซึ่งน้องเนี่ยบอกว่าหลังจากที่เปลี่ยนมาเนี่ยนะ
เชื่อไหมชีวิตเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น
เรื่องของการทำงานที่มันโตขึ้น
ได้ทำอะไรใหม่มากขึ้นได้รับโอกาสมากขึ้น
ส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนชื่อเนี่ยน้องนัทเล่าให้ฟังนะคะ
ว่าคืออย่างนี้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ใหญ่และพระอาจารย์ที่นับถือ
ซึ่งทุกคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า
ถ้าเปลี่ยนชื่อแล้วชีวิตจะดีขึ้น
ไม่ใช่ว่าชื่อเดิมไม่ดีนะชื่อเดิมเนี่ยมันก็ดี
แต่มันยังไม่ถึงฝั่งไม่ถึงฝัน
เพราะว่าแบบนี้อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
เขาก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่เปลี่ยนชื่อที่ใช้มานานสามสิบปีมันซะเลย
ซึ่งอาจารย์ที่เปลี่ยนชื่อให้ก็คือคนเดียวกับที่เปลี่ยนชื่อให้หนุ่มโจอี้ภูวศิษฐ์นั่นเองจ้า
ส่วนเอฟซีก็มีบ้างที่อาจจะยังไม่ค่อยชินเนาะ

เพราะส่วนมากจะคุ้นชินกับนัทใหม่ทองคำมากกว่า

ส่วนหนึ่งหนูรู้เบื้องต้นคือ
กับชื่อนี้เพราะว่าตัวเขียนน่ะสวย

เพราะว่าณนอเนนวอแหวน

พอสัมภาเพกาสอรอกรัน ซึ่งหนูรู้สึกว่ามันเหมือนมีมนต์ในความรู้สึกเรา
ใช่ใช่ใช่ค่ะหนูรู้สึกว่าเหมือนชื่อหนูมันมีมนต์ในความรู้สึกเรา
เวลาเราเรียกแล้วเรารู้สึกมั่นคงพอเปลี่ยนมาสักระยะหนึ่ง
ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะรู้สึกว่าหนูก็ไม่รู้นะ
อันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าเป็นความเชื่อนะคะ
คือหนูก็รู้สึกว่าในบทบาทของการทำงานของเราเหมือนกัน
เราก็รู้สึกว่ามันมันก็เป็นไปในทิศทางที่มันโตขึ้น

ตอนนี้ก็มีงานมีโอกาสหลายอย่างได้ทำงานมากขึ้น